สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
รถเมย์ยินดีต้อนรับสู่กรุงเทพไปแสวงบุญมาเหรอน้อง
ไปแสวงบุญมาน้องเพิ่งเคยไปพุทธคยากับพารณสีมาค่ะพี่ค่ะ

หนูใส่พร้อมกับคุณเมาส์นภาใส่ฮันบกเลย
คุณแม่ใส่ฮันโบกน้องใส่ชุดสาหลีนะ

คือมันแตกต่างจากสิ่งที่เรา เคยเห็นในในกรุงเทพและเมืองไทย มากจนแบบ ไปเจอ เออ
โหมันมีอย่างนี้จริงเหรอในโลกนี้มันสุดมากอะพี่
สุดจริงครั้งหนึ่งในชีวิตจริงก็ควรจะไปเห็น
จี้ควรจะไปเห็น ฉันชวนมันไปตั้งหลายรอบมันไปสักเมื่อไหร่ล่ะพุทธคยา พุทธคยา

หมายถึงวันนี้ฉันชวนไปเนี่ยปีนี้ไปไหม ไม่ไปคุณแม่

ก็เข้าห้องน้ำอาจจะยากหน่อย คือ
เวลาไปตามสถานที่ต่างอะไร
แต่ว่าห้องน้ำที่พุทธคยาเองเลย
สะอาดมากนะพี่
แต่ว่าในระหว่างทางถ้าสมมุติเราจะเดินทาง
ไปตามจุดต่างอันนั้นอาจจะไม่มีห้องน้ำ
หมายถึงว่าจุดตามประวัติพระพุทธเจ้าอะก็จะต่างกัน จะยากหน่อย

ในชีวิตควรพระราณสีควรไปนะคะ

ตอนนี้ไม่ต้องแล้ว พุทธคยามีตรงได้เลย พาราณสีก็กำลังจะมีค่ะ ดีมาก ไม่ต้องแป๊บเดียวอืม ฮะ
พูดถึงเรื่องศาสนามาเรื่องนี้เลยนะคะมาเปิดใจเจ้าอาวาส
ปะทะคารมกับคนขายหวยเออลอตเตอรี่นะคะ
บอกว่าเคยเตือนหลายครั้งแล้วและเชื่อว่าวางแผนมาทำลายชื่อเสียงด้วยนะฮะ
โลกออนไลน์เปิดโพสต์ไปเป็นคลิปเหตุการณ์ภายในวัดแห่งหนึ่ง
เรามาฟังเสียงกันเลยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
เป็นการตั้งคำถามกับเจ้าของคลิปนะฮะอะมาดูกัน
ไหนฮะ ก็บอกว่าไม่ให้ ไม่ให้ขายเราขายเจ้าสิเฮ็ดยังไงคอยหลวงพ่อ ลูก อาตมาผมที่ ของที่หนูไม่ได้ขายหนูยืนอยู่ซื่อๆหลวงพ่อสิเฮ็ดยังเฮ็ดแต่จ้า ไม่ให้ยืนทำมีแผงเราห้ามอาตมา ไม่ได้ ไม่ได้เฮ็ดยังหนู นะฮะอันนี้คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างเจ้าอาวาสกับคนขายลอตเตอรี่นั่นแหละ
จะไม่ให้ยืนตรงนี้นะคะเขาโพสต์ว่าเจ้าอาวาสดังไล่ตีคนขายสลากกินแบ่งเพราะหวงวัด
ทั้งที่วัดเป็นที่พึ่งทางใจของพุทธศาสนิกชนแต่พระกลับไล่คนออกจากวัดเหมือนไม่ใช่คน
ไม่มีสิทธิ์เข้าวัดถูกหรือผิดแบบนี้ใช่กิจของสงฆ์หรือไม่
ล่าสุดพระสิริวัฒน์ถาวรธรรมโมนะคะท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าคำหัวช้าง
อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นบอกว่าในคลิปดังกล่าวเนี่ย
เป็นตัวของท่านเจ้าอาวาสเอง บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ กร
ตุลาคมที่ผ่านมานี่แหละมีกลุ่มแม่ค้าสลากินแบ่งประมาณ สี่ห้า คน
พ่อค้าแม่ค้านั่งรถยนต์มาลงที่หน้าวัดนะฮะ
ก่อนที่จะเดินขายสลากินแบ่งให้กับญาติโยมที่มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด
ก่อนหน้านี้เคยให้ลูกศิษย์ไว้ไปบอกแล้วว่าให้ไปขายบริเวณที่วัดกำหนด
ซึ่งก็อยู่ภายในวัดนั่นแหละแต่ทางกลุ่มแม่ค้าไม่ยอมจะขายจุดเนี้ย
จะไปขายไม่ยอมไปขายจุดที่วัดกำหนดจะขายจุดที่ยืนอยู่เนี่ยนะฮะ
ทำให้ต้องเดินลงมาบอกว่าไม่ได้แต่ทางกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าโต้ตอบกลับมา
จนมีการปะทะคารมกันอย่างรุนแรงเนี่ยนะคะ
ทางกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าสลากกินแบ่งก็พยายามตะโกนเสียงดัง
เพื่อทำลายชื่อเสียงของตนนี่เจ้าอาวาสกล่าวนะฮะ
เชื่อว่ามีการวางแผนมาก่อนเพราะว่าก่อนหน้าที่จะลงไปพบกลุ่มนี้
ได้เคยให้เจ้าหน้าที่ของวัดลงไปตักเตือนแล้ว
จนกระทั่งถูกกลุ่มแม่ค้าสลากกินแบ่งท้าทายบอก
จะพูดกับเจ้าอาวาสเองทำให้ท่านเจ้าอาวาสนั้น
ต้องลงไปด้วยตนเองแล้วก็เลยถูกถ่ายคลิปไว้
แล้วก็นำไปโพสต์ในโลกออนไลน์ก่อน

ซึ่งเจ้าอาวาสบอกมันอยู่ในเขตวัดไม่ควรจะขาย
เขากำหนดไว้ให้ก็ไม่ยอมนะฮะจะขายตรงนี้

แต่ท่านก็คือเอาไม้แบบยังใช้วิธีแบบเดิมนะ

ไปตรงนู้นก็คือไม่ใช่จะไม่ให้ขาย

เราลองไปฟังเสียง บางช่วงบางตอนของทางเจ้าอาวาสบ้างดีกว่า อะได้
มาค่ะ
เมื่อกี้ที่อาตมาให้ถามเนี่ยนี่เขาที่เขาขายลอตเตอรี่เห็นไหม
ที่เขาเข้ามาขายในวัดอาตมาให้ขายแต่หน้าวัดอาตมาไม่ให้ขาย
ถ้าอาตมาให้ขายก็จากนี่ป่านนี้เต็มไปหมดแล้วล่ะ
โยมทางร้านคงร้านค้าอะไรเนี่ยเห็นไหมฮะอาตมาโล่งหมด
คือถ้าถ้าขึ้นเป็นหนึ่งเจ้ามันก็จะเต็มไปหมดวัดก็สกปรกอะ

ข้างนอกแล้วคราวนี้เขาเดินเพ่นผ้าไปไปเดินกวนเขาน่ะ

คือ ไปเดินถูกก็เหมือนจัดระเบียบนั่นแหละอย่างบางทีต้องการความเป็นระเบียบ
เราก็ต้องยอมรับว่าลอตเตอรี่ตอนนี้ขายตามหน้าวัดค่อนข้างจะเยอะมาก
คือญาติโยมอยากจะเสี่ยงโชคเหมือนมาทำบุญแล้วน่าจะน่าจะมีโชค

อย่างวัดหลวงพ่อโสธรจะจัดระเบียบแบบว่าจัดระเบียบแบบว่าโอเคเฉพาะอยู่ตรงนี้เลย
ไม่ให้ไปเดินไม่ให้ไปเดินทั่วไป

ก็มีไปซื้อไปไปเลือกเลขแต่ก็โอ้โหนั่นก็แผงประหนึ่งแบบใหญ่เลย
หรือที่ คำชโนธเป็นอีกหนึ่งที่ที่แผงลอตเตอรี่เนี่ยเยอะ
ละที่ของเธอ เยอะมากแต่เขาก็จะเรียงแถวกันนะ เขาจัดระเบียบ
โอเคพี่ชาวบ้านเขาให้ความร่วมมือในการจัดระเบียบพอสมควร
คือบางทีเราก็ต้องยอมรับว่าบางทีคนขายลอตเตอรี่เนี่ยก็แบบไปเซาซีด้วยเหมือนกัน
มันมีทั้งคนชอบแล้วก็คนไม่ชอบบางคนที่เขาไม่ซื้อลอตเตอรี่ก็มีเยอะ

แต่หมายถึงว่าคนบางคนเขาแบบว่าเราก็เข้าใจคนที่ซื้อก็เยอะอะไรอย่างนี้
มันก็หาทางออกกันไม่ค่อยจะได้เหมือนกัน
เมื่อวานนี้เราได้นำเสนอข่าวข่าวหนึ่งไปนะฮะเกี่ยวกับทุกวันนี้
ศพที่เราไป ฝังกันอยู่ในป่าช้าเนี่ยไม่ได้จะปลอดภัย หาย
ปรากฏว่าหัวหายเหลือแต่ร่าง เหลือแต่ร่าง
เพราะว่าการกลับมาเกี่ยวกับมูเตลูเกี่ยวกับศัยศาสตร์เนี่ย

ซึ่งเรื่องของเรื่องเนี่ยจากกรณีตำรวจได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายเข้ามาทุบเบ้าเก็บศพ

ที่ทำมาจากท่อซีเมนเนี่ยแหละ
หรือชาวบ้านในพื้นที่เรียกว่าดอยศพที่ป่าช้า
ที่ตำบลดูนอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกดเนี่ย
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบพบท่อที่ตั้งอยู่เรียงรายเนี่ย

คนเราเดี๋ยวนี้ไม่กลัวผีแล้วคนเราไม่กลัวผี
เพราะเดี๋ยวถ้าคุณรู้ว่าค่าจ้างในการทำเนี่ย
เท่าไหร่แล้วคุณจะตกใจ นะฮะ
คุณสมพงศ์เนี่ยโสรุนอายุห้าสิบหกปีเป็นชาวบ้าน
กล่าวว่าหนึ่งในสองศพที่ถูกทุบท่อก็คือศพของนายศักดาโสลุน
อายุสามสิบสองปีก็คือลูกชายแท้ของเขา
ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเอาง่ายขออนุญาตใช้คำว่าตายโหงเนี่ยแหละนะฮะ
ส่วนอีกศพนึงที่อยู่ใกล้กับศพลูกชายก็เป็นนายหนูสินทิพโพอายุหกสิบสองปี
ก็เสียชีวิตจากถูกรถไฟทับ คือตายไม่ปกติกันหมดเลยนะฮะ
ซึ่งชาวบ้านในจังหวัดศรีสะเกดเนี่ยเขาจะมีความเชื่อ
ครั้งหนึ่งเราเคยนำเสนอจำได้ไหมที่เด็กน้อยจะต้องเอาไปฝังก่อนสามปีเจ็ดปี
อันนี้เหมือนกันเขาบอกว่าถ้าเกิดเกี่ยวกับตายโหงลักษณะเช่นนี้
จะไปเผาเลยชาวศรีสะเกดเชื่อว่าวิญญาณจะไม่เป็นสุข
จะต้องไปฝังไว้ก่อนสามปีเจ็ดปีเนี่ยเพื่อที่จะแบบว่าให้วิญญาณเนี่ยสงบ
เหมือนกับอาจจะยังไม่ถึงที่ตาย ยังไม่ถึงที่ตายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เขาก็บอกว่าชาวบ้านศรีสะเกดมีความเชื่อถ้ามีคนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุตายโหงเนี่ย
ร้อยวันเยอะเลยบางทีเขาบอกว่า
ปีนะฮะเกินพันวันสิครับ

คูณสามเข้าไปก็คือพันกว่าวัน
จึงจะนำศพออกมาประกอบพิธีเผาศพได้

อันนี้คือความเชื่อของชาวอีสานเขาเชื่ออย่างนั้น
ตายปกติไม่เป็นไรสามวันเจ็ดวันคุณสวดได้
แต่ถ้าตายโดยอุบัติเหตุหรือตายโหงเนี่ย

ถ้าศพตายมีเด็กในท้องด้วยหรืออะไรอย่างนี้

ซึ่งตำรวจก็มาตรวจที่เกิดเหตุ
พบว่าเงินที่ญาติใส่ไว้ในท่อหายไปหมด
ที่สำคัญหัวของศพทั้งสองถูกตัดออกไปฮะ หัว

ตำรวจคาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นพวกที่เล่นเครื่องรางของขลังเนี่ย
จะนำส่วนหัวของศพที่เสียชีวิตไปเนี่ย
อย่างไม่ปกติหรือตายหงไปทำพิธี
โดยการสืบสวนสอบสวนติดตามคนร้ายที่ขโมยตัดหัวศพ
เพื่อดำเนินคดีในข้อหารักทรัพย์

ไม่เน่าเต็มที่หมายถึง ก็ยัง แสดงว่ายังไม่นาน
ไม่นานแล้วเขารู้สึกว่าเขาจะใส่โทรศัพท์
เขาจะใส่อะไรก็หายไปหมดทุกอย่างเลยเนี่ยนะฮะ

ศพของลูกชายเขาเนี่ยถูกขโมยตัดหัว

วิธีนั้นคือพิธีสะกดวิญญาณ
คือไม่ใช่จะเอาเฉพาะร่างกายไป
จะต้องเอาดวงวิญญาณไปด้วย

เอาไปรับใช้ ถูกเอาดวงวิญญาณของคนที่ตายโหงเนี่ยไปด้วย คือต้องมาทำพิธีไปเลย แล้วต้องตัดหัว

ตัดหัวเนี่ยเขาก็บอกว่าก็เอาไปทำปั้นเน่งอะ
เอาไปทำปั้นเน่งแล้วก็สะกดดวงวิญญาณเอาไว้เพื่ออะไร

เป็นล้าน เขาว่ากันว่า
เพราะคุณจะต้องสะกดวิญญาณให้ได้ด้วย
แล้วก็แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องทุกอย่างได้หมดอะนะ
เขาก็บอกเลยครับว่าจะนำส่วนหัวของผู้เสียชีวิตเนี่ยไปปกติไปตายหัวไปทำพิธี
ก็อย่างที่บอกว่าลูกชายก็โดนตัดหัวญาติก็โดนตัดหัว
คนที่ทำพิธีจัดพยายามพิธีสะกดวิญญาณพวกเขาไม่ได้ขโมยหัวไปอย่างเดียว
เขายังเรียกวิญญาณไปด้วยเขาจะทำพิธีให้วิญญาณไปรับใช้เขาด้วย
ส่วนกระโหลกก็จะเอาไปทำเครื่องรางของขังเนี่ยแหละนะฮะ
พวกที่ทำแบบนี้เป็นคนที่ไม่มีคุณธรรมหมอธรรมเขาพูดมาอย่างนี้เลย
ล่าสุดขนาดนี้นะฮะยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่ามีส่วนใดหายไปอีกหรือเปล่า
ต้องรอผลการพิสูจน์จากโรงพยาบาลอีกครั้ง
ไม่ว่าจะเป็นกรณีของการตรวจสอบนะฮะ
ศีรษะกระทบกับสิ่งใดหรือเปล่า
หรืออาจจะเป็นเหตุให้ศีรษะได้รับความเสียหายหรือเปล่า
จึงไม่สามารถยืนยันว่าศีรษะอยู่หรือหายไปไหน
แต่แน่นอนว่าเปิดออกมาเนี่ยมันไม่มีหัวแล้ว
ซึ่งหากศีรษะหายไปจริงหรือมีการลักขโมยจริง
คนร้ายจะมีความผิดฐานลักทรัพย์
และอีกอันก็ไม่รู้ว่าจะหนักแค่ไหน

ก็คือซ่อนเล้นทำลายศพ

คุณสมพงศ์เปิดไปว่าคนร้ายไม่น่าจะทำแบบนี้กับศพลูกของตน
เพราะตนเอาจริงนะลูกตายไปตัวเองก็เสียใจพอสมควรแล้ว
แล้วก็ตัวเองรักแล้วก็ห่วงลูกเป็นอย่างมาก
ซึ่งไม่น่าเกิดขึ้นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับชีวิตของตัวเองเลย

ผู้เป็นแม่ก็รู้สึกเสียใจเหตุการณ์เป็นอย่างนี้มาก
ซึ่งจากการที่ตนเองไปสอบถามหมอธรรม
บอกกับตนว่าน่าจะเป็นเรื่องของการทำคุณสัย
ตนอยากจะฝากบอกถึงคนร้ายว่า
ถ้าเอาศีรษะไปจริงก็อยากให้นำเอามาคืน
เพราะอยากให้ลูกมีอวัยวะให้ครบ๓๒
ไม่รู้เอาเขาไปทรมานต่อทำไม

พ่อแม่ก็ต้องหนักนะหนักนะ หนักก็คือเขาไว้ในนี้คือที่เอาไปเผา

เผายังไม่ได้เผาต้องสามปี
ให้วิญญาณคลายความอาฆาตโศก
ใช่ไหม เนี่ยเครียด ตรงเนี้ยใช่ก็เหมือนสะกดวิญญาณไปที่ พี่บอก สะกด วิญญาณไปแล้ว

ก็มาตามเคาะ ไป อืม

เมื่อก่อนเต็มที่ก็เอาศพที่แบบว่า

เด็กที่บริสุทธิ์อยู่เอาไปทำกุมารทอง
หรือเมื่อก่อนก็คือแม่ที่ท้องกลมอยู่ตายท้องกลมใช่ไหมฮะ
อย่างนั้นเอาไปใช้ไปลงน้ำมันพาย
แต่ยังไม่เคยที่ว่าเฮ้ย ไปตัด หัว เขาขนาดนี้ เอา ตัดไปทั้ง หัว

ไปเจอศพพอเขาตายเสร็จสวดอภิษฐรรมเสร็จก็เผาไงแม่
แต่มันมีบางกรณีที่มันต้องเก็บ ไว้สามปีเจ็ดปี
นี่คือคนเป็นพ่อเป็นแม่ไปดูศพลูกตัวเองแล้วไม่มีหัวนะเธอ
มันจิตใจ แล้วนี่จะตามข่าวคืออะไรรู้ไหมจะพาญาติไปไหว้
คือญาติเนี่ยมาทำงานที่กรุงเทพคือจะพาญาติ
ก็คือปกติแล้วคนก็จะเชื่อว่าถ้าสมมุติไปทิ้งไว้ป่าช้าก็คือต้องการให้ศพยังไงก็ได้
อย่าเข้าไปบ่อย อย่าเข้าไปบ่อยื คือทำให้เขาสงบที่สุด อ ม
คือแบบเขาตายไม่ปกติปรากฏว่ารู้สึกพ่อเนี่ย
ญาติของเขาทำงานอยู่ที่กรุงเทพกลับมาก็บอกเอ้ย เหมือนหลานเสียชีวิต
หรือแบบเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ยก็เลยจะพาเขาไปไหว้ที่ป่า
เข้าไปที่ป่าช้าปุ๊บปรากฏว่ารู้สึกสองศพเป็นญาติกันหมดด้วย
เป็นญาติหมู่บ้านเดียวกันหมดโดนทุบออกหมดเลย
ตอนแรกก็ยังไม่รู้ได้แต่ไปแจ้งความว่า
เอาที่เก็บศพของลูกกับของญาติตัวเองเนี่ยถูกทำลาย
ปรากฏเปิดออกมาปุ๊บไม่เจอศีรษะ

เป็นเหมือนอาชญากรรมไปเลยนะ
เมื่อวานนี้เรานำเสนอทั้งไหลเรือไฟทั้งบ้างไฟพญานาค
ถูกต้องเลยก็คืออย่างที่ออกพรรษากันไป
ก็มีไหลเรือไฟกันหลายที่นะคะ
ก็มีกลุ่มพลเมืองดีเป็นวัยรุ่นน่ารักมาก
พอหลังจากจบงานไหลเรือไฟนะคะก็รวมตัวกัน

ค่ะก็ลุยเก็บขยะกันหลังจากจบงานนะ

ก็คือชื่อชวันพัฒน์สุวรรณวงศ์นะคะ

ก็ต้องไปช่วยกันเก็บขยะจำนวนมากจริงบริเวณอัศจรรย์ริมแม่น้ำโขง
ในเขตเทศบาลเมืองนครพนมหลังจากที่จบงานไหลเรือไฟ
พร้อมกับระบุข้อความบอกว่า

ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย
แล้วก็แชร์เรื่องราวดีของน้องกลุ่มนี้ไปเป็นจำนวนมากเลย
ต่อมาก็ทราบชื่อเจ้าของเฟซบุ๊กนะคะ
ก็คือนางสาวชวันพัฒน์ สุวรรณวงศ์หรือว่าน้องนุษย์
อายุ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นเองนะคะ
ก็อยู่ในเขตเทศบาลเมืองนครพนม
ทำงานเป็นพนักงานในโรงแรมแห่งหนึ่งคุณผู้ชม
ในเขตเทศบาลเมืองนครพนมนี่แหละก็เปิดใจกับเรา
บอกว่าตอนแรกตนกับเพื่อนแล้วก็น้องที่รู้จักกัน
เป็นญาติกันเนี่ยเดินทางมาจากต่างจังหวัด

โดยมีนางสาวกมลวาลัยประจักษ์รัตนกุลอายุ ยี่สิบ ปี
แล้วก็มีนางสาวสมิตาศรีสวัสดิ์อายุยี่สิบเอ็ดปี
นายนวกิจชาชมอายุยี่สิบปีแล้วก็นายสุภคุณ
ลิ้มรุ่งเรืองอายุ ยี่สิบสอง ปีก็มีกันอยู่ ห้า คน
เที่ยวชมงานไหลเรือไฟตั้งแต่ช่วงหัวค่ำนั่นแหละค่ะ
กระทั่งหลังจากที่งานไหลเรือไฟจบปั๊บ
ประชาชนนักท่องเที่ยวก็ทยอยกันกลับไป
แต่ตัวเองก็พบเห็นมีโอ้โหนี่ถุงขยะเอ่ย
เศษอะไรเกลือนไปหมดเลยก็เลยคุยกันบอกว่า
อยากช่วยเหลือสังคม บวกกับว่าสงสารป้า
แล้วก็พนักงานเก็บขยะของเทศบาลเมือง
ต้องมานั่งเก็บขนาดนี้อย่างที่เราเห็นในภาพนี้นะ
สารมาก พี่ ทำงานหนัก
เขาก็เลยบอกว่าพากันอาสา
จัดหาถุงดำมาช่วยเก็บขยะในบริเวณนั้นเนี่ย
ก็คือเดินเรื่อยไปตรงริมน้ำหูยาวเหมือนกันนะ
ดูดิหน้าตาดีหมดเลยอะ แจ่มใส อายุ

เขาบอกว่านำภาพไปโพสต์ให้เพื่อนได้เห็น
ว่าจะได้ช่วยกันรักษาความสะอาดให้เมืองนครพนมต่อไป

ทั้งนี้ก็ไม่คิดว่ามันจะกลายเป็นกระแส
ในโลกโซเชียลนี่บอกเลยว่าโอ้โห

เขาบอกว่าเขาไม่เคยคิดว่าเขาจะทำเพื่อสร้างภาพ
ที่สำคัญในช่วงที่ครบรอบวันสวรรคตในหลวงราชการที่เก้า
พระบาทสมเด็จพระบรมมาชนกกาธิเบศนมหา
ภูมิพลอดุญเดชมหาราชบรมนาศบพิษ

บวกกับจิตสำนึกรักบ้านเกิด
ก็เลยชักชวนการทำกิจกรรมเพื่อสังคมนั่นเองนะคะ
ก็ต้องบอกว่านอกจากนี้เนี่ยติดตามข่าวจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม
ที่ชอบนำส่วนราชการมาเดินเก็บขยะในวันหยุด

ดังนั้นในสิ่งนี้เขาก็สร้างจิตสำนึกให้กับประชาชน
ที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นอยู่นครพนมอยู่แล้ว
ที่จะรักบ้านเกิดแล้วก็ออกมาช่วยกันทำความดี

คือเด็กน้องคายเด็กนครพนม

นม น่ารัก มากหนูยังชอบ เลย กลายเป็น เมืองใหญ่มากแล้ว นี่

งจี้ไปตอนนั้นทุกคนจะอารมณ์ดีคนยิ้ม

อะอย่างเงี้ย ไม่รู้ อะไรเท่าไหร่

แล้วลูกก็ออกไปโอ้เอ๊ะตี
องตีสามผ้าใครซ้อนเข้ามางงไปหมดแม่ เออ ย้อนกลับโทษโทษ
นู่นไปเจอนู่นไปหาเด็กแถวเซเว่นนู่น

จริงเหรอมดดำ ใช่นะ ไปถนนคนเดินก็เท่าไหร่ ทักทายโอ้ยคุณ ไม่ลูกน้องฉันทำจริง
พี่คือตัวเราเองเราเป็นคนขึ้นนอนเร็ว

คือหนูนั่งกินหมูกระทะ อยู่ที่ โรงแรมตอนตี สองมันต้องไปร่วมกลุ่มกับพวกเขาด้วย แล้วเห็น
เอ้าใครมาเนี่ยเหมือนเหมือนพี่รุธกับพี่ดอเช่นะ
ก็เอาดอร์ถามสิถ้าดาราคนอื่นต่อให้ดังไงแองจี้มันจะยอมไปไหมล่ะ
แต่ถ้ามดดำลงกับแอนเดอร์แก๊งแองจี้ standby ก่อนแล้วอะ นู่น
คุณแม่เขาจะไปวุ่นวายไปรบกวนกับพระหรือเจ้าคณะ

เดินคนละเส้นทาง จ้ะ เดินคนละเส้นทาง นี่นัก
และที่ระวังนะคะนักเรียนโรงเรียนกีฬาน่ากลัวมาก

เตือนน้องอะเหรอ ไปอยู่หลังหอเขาตะโกนเธอเธอเธอเธอ

ไปเลยล่ะคุณแม่หนูรักษาศีล
ยืนยัน ยืนยันกินหมูกระทะ
วันนี้ที่เรามาเร็วเดี๋ยวต้องเชิญชวนคน

สหรัฐอาหรับเอมิเรต ยู เอ อี
ซึ่งเราก็เป็นค่อนข้างแบบว่ามีความหวังที่จะเอาชนะในวันนี้ได้
เก่งมากคุณแม่เขาก็ส่วนมากเขาเข้ารอบลึกตลอด

แต่วันนี้ไทยต้องสู้ค่ะไทยแลนด์สู้ค่ะ
วันนี้เราถ่ายทอดกันจากธรรมศาสตร์นะฮะธรรมศาสตร์รังสิต
เพราะฉะนั้นจบจากข่าวใส่ไข่ปุ๊บเราไปช่วยกันเชียร์ทีมฟุตบอลไทยกันต่อเลย
ช่วงหน้าช่วงหน้า ช่วงหน้าช่วงที่คุณรอแองจี้แอปอีกแล้ว
ช่วงหน้ากระเป๋าหน่อยไหม

เดี๋ยวนะเราจะแจกทุกวันอะไรคะคุณ
วันหวยออก โอ้ยคุณแม่พูดอะไรอย่างนั้นล่ะ
ลอตเตอรี่ออก สลากกินแบ่งรัฐบาลคุณแม่
กับวันที่หนึ่ง หนึ่งกับสิบหกเราจะ เป็นการปลอบใจเป็นการปลอบใจ
แต่ถ้าเกิดวันนี้นะคะ ฟุตบอลไทยชนะนะคะ

ร่วมส่งกำลังใจกันคุณผู้ชมนะ
เดี๋ยวกลับมาข่าวแปลกทั่วไทยฮะ
เอาละฮะสามเณร
เป็นหลานของพี่นางสิริพรเนี่ยนะฮะ
คุณสิริพรอำไพพงศ์เนี่ย สามเณรคอสนะฮะ
เขาบอกว่าคนนี้รอดตาย

คือพี่นางสิริพรอำไพพงศ์เนี่ย
กับทางไทยรัฐของเราเนี่ยเรื่องพลังความศรัทธาของปู่ศรีสุโธ
แล้วก็แม่ย่าศรีปฐุมมาแล้วก็พญานาคคือ
เขาเชื่อว่าพญานาคมีจริงเมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดวันนั้นจะมีบุญทอดกระถิ่นที่วัดป่าสว่างธรรม
ตอนนั้นได้ให้น้องคอร์สหรือนายเจษดาอายุสิบแปดปีเนี่ยหลานชาย
ไปเอาเงินที่บ้านมาจ่ายค่าเช่าเต็นต์
คือแบบจัดเต็นต์จัดอะไรไว้ทำบุญอย่างนี้เนาะ
ปรากฏว่าน้องคอร์สถูกรถเกี่ยวข้าวเนี่ยลากไปหนึ่งกิโลเมตรฮะ

กิโลเมตรไม่ใช่เมตรนะหนึ่งกิโลเมตร
ซึ่งตอนนั้นอาการเนี่ยยอมรับเลยว่า
ตายเป็นเท่ากันหนักจริง
น้องไม่รู้สึกตัวสมองใช้คำว่าเละ
ไม่ใช่บวมนะฮะสมองใช้คำว่าเละ
สิ่งเดียวคือแค่รอวันตาย
ว่าเมื่อไหร่จะถึงวันตายนะครับ
ถูกรถเกี่ยวข้าวลากไปได้ไงหนึ่งกิโลเมตรคุณ
ซึ่งอยากจะบอกเลยฮะว่ารอวันตายอย่างเดียว
พี่นางสิริพรตัวเองเป็นคนใช้หลานตัวเอง
ไปเอาเงินมาสิลูกมาจ่ายค่าเต็นต์เขาสิ
ถ้าตัวเองไม่ใช้นางก็จะแบบหลานก็จะไม่เจออย่างนี้

นางลุกใจมากไม่รู้จะทำยังไง
พี่นางก็ไปวัดสว่างธรรมยืนอยู่ต่อหน้า
รูปปั้นปู่ศรีสุโธเนี่ยนะฮะบอกว่าลูกเนี่ย
ทุกข์ใจเหมือนสั่งให้คนไปตายอะ ถ้า อืม
สมมุติตัวเองไม่ไปสั่งให้เขาไปเอาเงินค่าเต็นท์
หากปู่ศรีสุโธมีจริงในโลกนี้
ขอให้เกิดปฏิหาร
ขอให้อย่างแรกเลยสมองมันเละหมดแล้วใช่ไหมล่ะมันนึกออกมันปะ

ขอให้ไม่ต้องผ่าสมอง

เราก็ไม่รู้คือทั้งหมดมันคืออันนั้นของเขา
สิ่งที่เขาขอมันเป็นไปได้ยาก
เพราะว่าร่างเหมือนรอความตายแล้ว

กลับมาครบสามสิบสองอีกเหมือนกัน
แต่ถ้าน้องคอร์สไม่ฟื้นหรือตาย

จะไม่ทำบุญอะไรเกี่ยวกับพญานาคอีกแล้ว

พอถึงวันที่หมอบอกเอาละ
ขั้นตอนในการรักษาคือต้องผ่าตัดสมองแล้วล่ะ
ซึ่งน้องคอร์สตอนนั้นถามว่าสติมีไหม
ไม่มีสติไม่มีความรู้สึกไม่มีอะไรเลย

คำเดียวคือน้องตายแล้ว

สมองของน้องคอร์สอยู่ดีเว้ย

จูนเข้าหากันเองแบบจากเละนะ
จูนเข้าหากันเองไม่ต้องผ่าแล้ว

ป้านางเนี่ยนะแล้วก็พ่อเนี่ย
ใช้ให้ไปเอาเงินมาจ่ายค่าเต็นต์
คือเช่าเต็นต์ทุกสิ่งทุกอย่าง

ตัวเองถามรู้สึกตัวไม่รู้สึกตัว
เหมือนตายไปแล้วเพราะวิญญาณของตนเนี่ย

ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยได้ลงนรกไปแล้ว

ให้ตนลงไปเองแล้วกัน

ก็ได้เหมือนมีเหตุลม

มีเหตุลมพัดหมุนท้องฟ้ามืด
ของปู่ศรีสุโทษบอกว่า
ปู่ศรีสุโธบอกว่าปู่ศรีสุโธบอกให้ลงมาช่วย
และสั่งให้ตนขึ้นขี่หลัง

ปู่ตัวใหญ่มากจึงสั่งให้ตนหลับตา

ก็ไปเกาะอยู่บนหลังพญานาค

แล้วก็พาวิญญาณตัวเองเนี่ยออกมาจากนรก
ก็โผล่ขึ้นมากลางสระน้ำเนี่ย

จากนั้นตนก็ไปที่โรงพยาบาล

พญานาคบอกกลับไปนอนทับร่างตัวเองสิ

หลายคนก็คือฟื้นอะ

มีหัวเป็นหงอนสูงข้างบนเป็นมนุษย์

นะก่อนกลับเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเขา

๔๙๖นะ

๔๙๖นั้น

เนรเนร เนรท่านไม่ได้พูดท่านให้ดูมือถือเฉย

มีพระพิสุที่อาศัยอยู่กุฏิใกล้กันมาแล้วว่า
ได้ยินเสียงเหมือนคนจำนวนมากที่ไหน
สวดมนต์อยู่ที่กุฏิโยมไปหมด

เขาได้ยินเสียง รอบกุฏิเนนคอสน่ะ ซึ่งจริงๆ

ก็ตั้งแต่ที่เด็กคนนี้ฟื้นขึ้นมาก็ยังบวชไม่ศึกเลยนะฮะ
ว่าอย่างนั้นหัวเป็นคนตัวเป็นงู

ลก ส่วนอีกเรื่องหนึ่งมาดู
ก่อนไปทำไมเป๊ะคุณแม่ เธอเคยไปยังอะ

โอ้ยโอ้ ชวนรู้จะชวนยังไงแล้วค่ะ
พี่นางคะถ้าเกิดหรือศิษย์ศรัทธาพี่นางดูรายการอยู่นะคะ
อยากจะเชิญชวนพี่นางมาออกรายการให้กับเราสักนิดนึงค่ะพี่
อยากจะรู้ความปฏิหารหรือการทำบุญปฏิบัติธรรมของพี่ถึงขนาดไหนแล้ว
ใช่นี่คือการทำบุญ
นางคนรออยากจะแบบคุยกับพี่นางเยอะมากจริงค่ะเยอะมากจริง
ออกแต่รายการแม่มดดำคนอื่นเขางอนกันหมดแล้วนะคะแม่
เอ้าไปอีกเรื่องค่ะเรื่องของจอมปลวก
คล้ายกับคนยืนกวักมือคุณผู้ชม
ชาวบ้านก็เชื่อว่ามาให้โชคแน่นอนแบบนี้
แล้วก็เห็นเลขเด็ดเนี่ยเต็มตาเลยเขาบอกว่าอย่างนั้นน่ะนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็ได้รับแจ้งว่ามีคนพบจอมปลวกรูปร่างประหลาด
คล้ายกับคนนั่งกวักมือหันหน้าเข้าหาสำนักงานเกษตรอำเภอ
รัตนบุรีนี่ซึ่งจอมปลวกนี่มีความ สูงประมาณหนึ่งเมตร ยังไงอะ อ๋อ
หลังทราบเรื่องก็เดินทางไปตรวจสอบกันนะคะ
เมื่อไปถึงก็พบนายจิตกรวัดสาแก้ว
ซึ่งเป็นเกษตรกรอำเภออยู่ที่สำนักงาน

ขณะที่ตนกำลังเดินดูสถานที่ก็เหลือไปเห็นจอมปลวกเนี่ย
ที่อยู่ริมกำแพงมีรูปร่างคล้ายกับคนนั่งกวักมืออยู่

ที่วันนี้ทำไมทำไมบังเอิญมองเห็น
ทั้งที่จอมปลวกนี้น่าจะมีมานานแล้ว
หลังจากชาวบ้านทราบข่าวก็มากันเลยค่ะ
มาขอดูมาขอดูกันเป็นจำนวนมากเลยอืม
ซึ่งสร้างความฮือฮาอย่างมากกับรูปร่างอันประหลาดของจอมปลวกนี้
บางคนบอกว่าคล้ายกับกุมารทองยืนกวักมือ
แล้วก็พากันมุงดูด้วยความสนใจนะคะ
โดยเฉพาะตัวเลขที่มันปูดนูนขึ้นมาที่บริเวณจอมปลวก
ที่มีรูปร่างคล้ายกับแขนคนยกขึ้นมากวักมือ
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมองเห็นเป็นเลขแปดสี่และแปด

และบางคนก็ตีบอกว่าเป็นหัวหรือมือก็น่าจะเป็นห้า
ซึ่งก็น่าจะเป็นเลขแบบห้าแปดสี่โดยต่างบอกว่า
แล้วแต่ดวงของใครของมันที่จะนำเอาไปเสี่ยงโชคเอาเอง
งวดนี้สิบหกตุลาคมว่ากันไป
ส่วนที่ระยองบ้านนางสมศรีมหาเขตอายุ หกสิบสอง ปีแล้ว
ก็อยู่ที่บ้านเลขที่ ยี่สิบห้าทับหนึ่งหมู่สองตำบลตะพง

เขาก็ไปเกิดเกิดหัวปลีเนี่ยขึ้นมา
เนี่ยบ่อยมากเลยนะที่เป็นหัวปีขึ้นมาจากซาก
ของต้นกล้วยที่ตัดไปแล้วเนี่ยหลายครั้งแล้วอะ
พื้นที่รอบข้างบ้านของนางสมศรีเนี่ยก็มีกอกล้วย
มีผ้าใบปิดล้อมแล้วนักผู้สื่อข่าวก็เข้าไปนะครับ
ไปเจอหน่อกล้วยลักษณะประหลาดโผล่จากพื้นดิน
มีหัวปลีขนาดเล็กตั้งขึ้นมาจากอย่างนี้เลยอะ
คือขึ้นมาดื้ออย่างนี้แล้วก็ออกลูกจากกอกล้วยอีก
ซ้อนในซ้อนแล้วรูปร่างเหมือนดอกบัว
กล้วยมันจะไม่ใช่อย่างนี้ไงมันล้อมหัวปีเหมือนกับเป็นกลีบบัวอย่างนี้เลย
แล้วถ่ายเป็นเครือกล้วยนี่ลูกกระดกสมบูรณ์
แล้วก็ลูกพันแล้วก็เขาก็เลยพันเนี่ยด้วยผ้าหลากสีอย่างนี้นะฮะ

นางสมศรีก็เล่าว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็โค้นหน่อกล้วยรอบต้นกล้วยนี่แหละ

หวังว่าจะให้ต้นใหญ่เติบโตมีลูกสมบูรณ์
จึงฟันไปหมดเหลือจะเพียงไอ้กอเนี้ย
มันก็ขึ้นมาสามต้นหลังจากนั้นก็ก้มลงไป
เอ้ามันงอกขึ้นมาเป็นปลีกล้วย
เหมือนดอกบัวชูตั้งเด่นขึ้นมาทำให้ตกใจแปลกใจและดีใจ
ที่ไม่ได้ถูกคมมีดฟันขาดไป
เพราะตอนสับไปน่ะไม่ได้เห็นว่ามีปีกล้วยอยู่

ผ่านไปหลายวันเริ่มออกลูกทำตื่นเต้นกันเป็นใหญ่เลย
เพราะแต่ละหวีที่ออกมาแม้ว่าจะเป็นกล้วยเครือเล็กผิดธรรมชาติ
แต่ว่าอุดมสมบูรณ์นับได้ก็มีห้าหวีแต่ละหวีมีทั้งหมดเนี่ย
จะไม่ตัดหรือทำอะไรเลยเพราะเชื่อว่าสิ่งนี้จะให้โชคให้ลาภตัวเองนางสมศรีเขากล่าวอย่างนี้นะคะขณะที่นายสาโรจน์สิงหเกตผู้ใหญ่บ้านบอกว่าตั้งแต่เกิดมาก็ยังไม่เคยเห็นกล้วยที่ออกมาเป็นแบบนี้เลยเหมือนดอกบัวโผล่ขึ้นมาจากดิน นับว่าเป็นเรื่องแปลกประหลาดมาก
เพราะเคยเห็นแต่ออกมาจากยอดหรือว่าจากกลางต้นนั่นก็ว่าแปลกแล้ว
แต่แทงออกมาจากยอดหน่อแบบนี้จากดินเนี่ยไม่เคยเห็น
เรื่องนี้ต้องใช้วิจารณญาณอันนี้ผู้ใหญ่บอก

ชาวบ้านมาสิจะเหลือเหรอคนขายลอตเตอรี่ก็มา

เขาบอกว่าสองห้าเก้ากับสองเก้าก็คือจำนวนลูกกล้วย
อันนั้นคือจากที่จังหวัดอะไร

แน่นอนปีนี้เรานี้อาจจะนอกเรื่องสักนิดหนึ่งก่อน

เมื่อกี้เราชื่นชมน้องที่เขาไปเก็บขยงขยะกันตอนนี้รางวัลที่หนึ่งถึงรางวัลที่ห้า
ในงวดหนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะห้ารางวัลแรก
ไปอยู่ที่นครพนมหมดเลยห้ารางวัล อุ้ยอีกแล้ว เมื่อคืนหมดเลยคุณแม่ รู้ป่ะว่า โกยกันหมด
เขาบอกไอ้วันที่ที่เขาไปเนี่ยบ้างไฟพญานาคสิบสามเนี่ย

เลขหมดทุกอันแม่ หมด เขา ก็เลยพูดไม่ใช่ตอนนี้คือ
ที่พญาลานพญาศรีสัตนคราชกลายเป็นที่ที่คนไปซื้อ
ไปซื้อลอตเตอรี่ถูกเยอะที่สุด
ใช่ไหมเอาเนี้ยงวดที่ผ่านมาเนี่ยรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่สอง สาม สี่ ห้ารางวัลแรกที่คนไทยลุ้นกันเนี่ย

แล้วคนก็ซื้อถูกที่นั่นเลยหนึ่งถึงห้า
ทำให้คนไปไหว้พญานาคได้โชคก้อนใหญ่
บางคนเนี่ยเดินทางไปจากกรุงเทพไม่ได้ไปดูไหลเรื่องไฟนะฮะ

ครั้งหนึ่งปรากฏการณ์นี้เคยเกิดขึ้นที่คำชโนธ

เป็นจังหวัดที่คนถูกลอตเตอรี่เยอะที่สุด

แต่ตอนนี้มันกลายไปว่าไปอยู่ที่นครพนม
ซึ่งเขาบอกเลยว่าตอนนี้ปีนี้

แปด นะฮะ สามหนึ่งหนึ่งสาม อันนี้เก้าห้า อ๋อเหรอ
ไม่ว่าจะมีเลขแปดเก้าเก้าแปดสามหนึ่งหนึ่งสามอยู่ในลอตเตอรี่ใบไหน

เราไปถามนี่คือจะไปถามจากพ่อค้าที่ชื่อพิสิทธิ์ทองดีนะครับ
พ่อค้าลอตเตอรี่ที่เขาบอกสแตนบายอยู่ตรงนั้นลานพญานาคเนี่ย
ขณะเดียวกันอีกหนึ่งแม่ค้าลอตเตอรี่ที่สแตนบายอยู่ตรงลานพญานาคเนี่ย
คือนางเตือนนางเตือนแก้วพันธนา
เตือนแล้วนะเตือนแล้วนะ
เขาบอกว่าคนกรุงเทพเนี่ยคนกรุงเทพเนี่ยแห่มาซื้อลอตเตอรี่กันที่นี่
พบว่าเลขที่คนหาเยอะที่สุดณขนาดนี้คือ

เจ็ดเก้าซึ่งเป็นนัมเบอร์ของเหรียญของหลวงปู่อะไรอย่างเงี้ย
เป็นพิธีบวงสวง คือก่อนมีการบวงสวงกันวันก่อนที่จะไหลเรือไฟก็มีการบวงสวง
เขาให้ได้เห็นเป็นเลขเจ็ดเก้านะฮะ
แล้วก็คนก็บอกว่าอีกเลขหนึ่งที่แบบมีเท่าไหร่คนเหมาหมดเหมาแบบไม่ยั้งเลยจริงเนี่ย
ถ้ามีเลขห้าศูนย์อยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลัง
อ๋อเหรอห้าศูนย์ด้วย ห้าศูนย์ด้วย
ส่วนแม่ค้าอีกคนนึงนะฮะในแผงลอตเตอรี่
เขาบอกว่าในงวดหนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยคนถูกรางวัลจากรถแผงของนาง
งวดรางวัลที่สามรางวัลที่สี่อยู่ที่แทงกัน
ทำให้คนเนี่ยมาซื้อชุดละสิบห้าใบเนี่ยเยอะมาก
แล้วก็คนได้โชคก้อนใหญ่จากนางเนี่ยก็เอามาให้เยอะเหมือนกัน
ทำไมคนถึงไปหาซื้อลอตเตอรี่ที่นครพนมเพราะอะไรรู้ไหม
เขาบอกว่าพญานาคไปจำสินมาสามเดือน

แต่นครพนมถูกบ่อยแล้วถูกรางวัลที่หนึ่งที่เราเห็น
อีกจุดหนึ่งก็คือตรงวัดรอบวัดพระธาตุพนมไงคุณแม่

ก็ถึงบอกว่าเมื่อก่อนอยู่ที่หนองเอออยู่ที่อยู่ที่อุดรอุดรใช่ไหมล่ะ
แต่ตอนนี้กลายเป็นคนไปซื้อแถวหนึ่งพระธาตุพนมเยอะ
ที่ลานพญาศรีสัตนคราชเนี่ยตอนแรกเขาก็ชวนเราไปนะ
นี่เจ้าแม่เหมาลอตเตอรี่แห่งชาติคุณประวันรัฐค่ะ
สมาคมแล้วค่ะ เหมาแต่ไม่ถูกแต่ก็ไม่เคยเรียนรู้ความเจ็บปวด ทั่วไปปั๊มน้ำมันอย่างเดียว พี่เหมียวมักไปซื้อที่ไหนบ้างนะครับปั๊มน้ำมัน เออ นะคะคุณผู้ชมตรงไหนที่ เจอก็ซื้อเลย
เหมียวบอกอย่าไปซื้อเขาไม่ออกอะ ในกองถ่ายเพราะ แล้วก็ไปขายในกองถ่าย
เหมียวซื้อมาเกือบค่อนชีวิตแล้วค่ะยังไม่ค่อยถูกเลยค่ะ แต่ถูกปั๊มน้ำมัน
ที่สมุทรสงคราม แสดงว่าเธอถูกปั๊ม กับปั๊มนี่

ใช่ครั้งที่แล้วตรงข้ามกับไทยรัฐนี่แหละแม่นมาก
เราไปกันต่อที่แม่ตานีกันหน่อยไหมฮะ
ถึงจุดที่เราจะต้องอ่านข่าวเกี่ยวกับแม่ตานีกันแล้วนะครับ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศที่คึกคักชัยนาฏเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะฮะ
ที่คนไปซื้อลอตเตอรี่กันเยอะเหมือนกัน
ที่งานชัยนาฏแดนสวรรค์มีพ่อค้าลอตเตอรี่นี่
เกิดไอเดียตกแต่งร้านขายลอตเตอรี่ธรรมดาธรรมดาเนี่ย
ให้ไม่ธรรมดาด้วยคอนเซ็ปต์อันเชิญเจ้าแม่ตานี
นะอันเชิญเจ้าแม่ตานีเนี่ย
จัดบูธให้หน้าเกงขามเสริมบารมีและคาดหวังว่าได้รางวัลเลขเด็ดแน่นอน
กลายเป็นซุ้มขายลอตเตอรี่ที่มีชื่อว่าใบเดียวเปลี่ยนชีวิต

ตั้งขวดน้ำเขียวน้ำแดงเต็มที่ผูกผ้าสามสีสามศอก
นี่ วางพานสำหรับถวายเจ้าแม่ตานีนะฮะ ไอ้บ้า

ทำให้ช่วยยอดกระตุ้นยอดขายได้เป็นอย่างดีที่สำคัญเนี่ย
ขายสลากใบละแปดสิบบาทไม่มีการบวก น่ารัก

พ่อค้าขายลอตเตอรี่แผงดังกล่าเปิดเผยว่าตนเองเนี่ยมีอาชีพขายลอตเตอรี่เนี่ยมาหลายปีแล้ว
ปกติเนี่ยตอนขายจะไม่มีลูกเล่นอะไรแบบนี้
แต่เกิดไอเดียขึ้นมาเพราะผู้จัดงานเนี่ยอยากให้มีแผงลอตเตอรี่ธรรมดาที่ไม่ธรรมดา
ที่หลายฝ่ายจะช่วยกันสนับสนุนกระทั่งออกมาเป็นรูปเป็นร่างที่น่าสนใจ
ปรากฏว่ามียอดขายที่ดีกว่าปกติหลายสิบเท่าเลยฮะ
จึงอยากฝากบอกประชาชนว่าที่ทำแบบนี้ไม่ได้มอมเมาแต่อย่างใดนะ
แต่อยากให้ทุกสิ่งทุกคนยกให้เป็นความหวังอันดับหนึ่งในหัวใจคุณ
แม้จะเป็นรางวัลเล็กน้อยทุกคนก็หวังจะเสี่ยงโชค
การนำเสนอครั้งนี้ออกให้มันเป็นรูปแบบสร้างสรรค์ดีกว่า

มีสีสันดีอะไปลองแล้วก็แวะซื้อรู้สึกสนุก

มีชุดนางตานีแล้วมีต้นกล้วยงอกขึ้นมาจากชุด

ช่วงหน้าเนาะช่วงหน้าดีกว่า
เดี๋ยวค่อยมาเล่ากันพัก ก็นี่ไง รับเงินเดือนเขาเหรอฮะ

ค่ะ เราแบ่งกันไปเลยไง ช่วงหน้าค่ะช่วงหน้า

ปกติเห็นพี่เหมียวอ่านทุกวัน คู่ไม่รู้ มดดำรู้ลึก
คู่รักคู่ฮอตข้ามช่องฮะก็เบลล่ารานีแคมเปญกับหนุ่มหล่อ
เวียสุกลวัฒน์เนี่ยตอนนี้อะไรก็ดูสดใสเป็นสีชมพูไปหมด
เรียกว่ารักหกปีเป็นรักที่ชัดเจนแล้วก็มั่นคงสุดเนี่ย
ต่างประเด็นต่างก็ไม่สามารถทำลายความสัมพันธ์ของนางได้ ไม่มี
เนาะแล้วนับวันเบลล่าก็ยิ่งแบบว่าสวยขึ้นสวยขึ้น จริง มาก ลำเชิบ
ล่าสุดเนี่ยเบลล่าได้มีโอกาสไปรำบวงสวงพญานาคนะฮะในงานบุญบ้างไฟที่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย
ชื่อชุดรำนาคาสัตนาคเสนนะร่วมกับนางรำอีกพันกว่าคนชาวพี่น้องชาวหนองคายเนี่ยนะฮะ
ซึ่งหลายคนก็เห็นการฟ้อนอ่อนช้อยถูกจังหวะทุกกระบวนลำของนางเอกสาว
ก็ถามนางลำสวยจริง นอกจากแฟนคลับจะชื่นชมในความสามารถหนึ่ง
นั้นยังมีคำชื่นชมจากพี่เวียแฟนหนุ่มที่เป็นแฟนคลับนัมเบอร์วันของเบลล่า
เวียได้โพสต์เป็นคำชมโดยบอกว่าเก่งมากจริงทำได้ทุกอย่างแล้วก็ทำดีมากด้วย
เรียกว่าใส่ใจกันทุกอย่างก็คือหวานอะ
มีคนเข้ามาเม้นถึงเจ็ดสิบเม้นต์และถูกใจ

ในฐานะที่จะได้กลายเป็นลูกสะพ้ายชาวอีสานในอนาคต

ก็เป็นสะพ้ายอีสานแล้วล่ะใช่ไหมล่ะ

ว่าที่ รักกันขนาดนี้เราก็โอ้โหลุ้น

งานอดิเรกคือสะสมบ้างไฟ

มาพุดเดิ้ลเจอดราม่าอะไรกันล่ะทีนี้
พุดเดิ้ลนะคะเขามาอัดคลิปเล่นขำนะ
มีคลิปฮาตลกออกมาให้แฟนอมยิ้มตลอดเวลาเลย

สาวเก่งอารมณ์ดีล่าสุดนะฮะอินสตาแกรมของผู้เล่นคือพายูนพายูน
คือเนี่ยนะคะเขาก็บอกโพสต์คลิปวิดีโอล้อเล่นกับนางเอกคนสนิท

ให้คิมเนี่ยทำเป็น acting แล้วก็โทรหาหวานใจหมาก
พร้อมกับย้ำว่าต้องมาที่กองถ่ายถอดเสื้อมาด้วย
แล้วก็จบไปหักมุมซึ่งจริงทั้งหมดเป็นการบีบบังคับของพุดเดิ้ล
มีเสียงไหม ไปไปดูไหมไปดูก่อนไหม

รีบมานะ โอเคค่ะ โอ๊ย โอเคไหมคะ โอเค แต่ถอดเสื้อมาหรือเปล่าผู้ชายถอดเสื้อมาหรือเปล่า จิ้มมันน้องอ้อยสบายใจจะอะไรจะมาเหรอ ตายแล้วต้องไปแต่งหน้าเพิ่มแล้วโอ้ผู้ชายจะมาจ้า โอ้ยตายแล้วหน้าเพิ่มพอนี้แต่งจ้าแดงจ้า น่าจะถอดมาค่ะ กำลังมา เออเขาชอบทำคลิป
ปรากฏว่าพอคลิปวิดีโอดังกล่าวโพสต์ออกไปได้ไม่นาน
ชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์สวนกระแสที่เขาฮากันเนี่ยว่า
ขออนุญาตเกลียดพี่พุทธ ทั้งที่เป็นแฟนคลับมาตลอด อืม
ขู่น้องให้โทรหาแฟนเล็งหยิกน้องอีกใจร้าย
เขาเม้นเล่นหรือเปล่า

พุดเดิ้ลก็บอกว่าเธอเธอมันเป็น acting จ้ะเธอ
คนอื่นเขาก็ขำดีก็เขาตั้งใจให้ขำดูก็รู้ว่าให้ขำใช่ไหม
คือเขาทีมคนอื่นก็เข้ามานี่แยกแยะให้ออกมาว่าพี่คนนี้เขา
แล้วว่าเขาก็ขำนะคนที่ต่อว่า
เขาก็อาจจะแห่เหมือนกัน แห่กันเล่นอย่างนี้เหรอ?
ใช่ตอนนี้ผู้เล่นเข้ามาเคลียร์ดราม่าครั้งนี้นะคะ
ระบุแคปชั่นว่าสำหรับคนที่ดูคลิปก่อนหน้านี้แล้วสงสารคิมมี่
ขอให้ดูจนจบแล้วจะรู้ว่าใครน่าสงสาร
ใครอะใครน่าสงสารเธอเหรอไหนผู้ชายถอดเสื้อ
คือไม่มีไม่มีผู้ชายที่ไหนมาไปเติมหน้าก็
ไม่มีใครมาอยู่ ไม่มีใครมาปรากฏขำจริงเขาขำจริง
อีกหนึ่งสาวคนนี้ค่ะคุณแต้วนัทพรนะ
ก็เคลียร์ใจเพราะว่าตัวเองก็ต้องเป็นแบบว่าเพื่อนเจ้าสาวให้กับคุณมิวนิษฐา
คนก็ต้องไปถามน้องแต้วสิว่าแบบยังไงล่ะ

หรือว่ามีแพลนไหมอัปเดตให้เราฟังหน่อยอะไรแบบนี้
ก็นักข่าวไปถามบอกว่ามิวนิถากำลังจะแต่งงานเนี่ย
เขามีพูดอะไรไหมเป็นเรื่องของคุณก่อนนะคะ
ตอนแรกเขาให้แต้วเป็นหัวหน้าเพื่อนเจ้าสาว
เพื่อตามให้ทุกคนมาตัดชุดเพื่อนเจ้าสาว
แต่ล่าสุดทุกคนไปตัดกันหมดเรียบร้อยแล้ว
แต้วนี่แหละค่ะที่ยังไม่ได้วัดชุดเพราะว่าเขายังไม่มีคิว
ก็เลยส่งไซส์ของเราไปที่ร้านเอา
เพื่อนเจ้าสาวมีทั้งหมดกี่คนที่เราต้องดูแล
คุณแต้วบอกว่า สี่ถึงห้า คนเองมิวเขาก็มีเพื่อนของเขาอยู่แล้ว
เขามีอะไรมาพูดกับเราไหมว่าใกล้แต่งงานแล้วเนี่ย
แต่งยังไงก็สวยค่ะเราไม่ได้แนะนำอะไรเลยให้เขาเลือกเองเลย
ส่วนชุดเพื่อนเจ้าสาวเนี่ยก็สวยนะให้ดีไซเนอร์เป็นคนทำ
แต่ละคนก็จะมี๓๔แบบคละกันนะน่ารักดี

พอพูดแบบนี้เราก็ต้องมีแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวไปคิดเป็นการบ้านตอนนี้

เราได้สัมผัสกับการวิวาเรามีอินบ้างไหม?
คุณแต้วบอกยังเลยค่ะเดี๋ยวรอวันงานของมิว
เราก็จะไปแสดงความยินดีอีกนานไหมสำหรับเรา
ข่าวเข้าเรื่องคุณแต้วเลยก็ไม่น่าจะนาน
ไม่รู้ทำไมไม่มีวี่แววเลยเวลาคนมาถามมากดดันไหม
คุณแต้วบอกว่าไม่นะคะชิลเวลาความพอดีของแต่ละคนไม่เท่ากัน
ยังไม่มีภาพชุดเจ้าสาวเราอยู่ในหัวเลย

คุณแต้วบอกว่าไม่เลยค่ะแต้วกับพี่ต้นก็มีความคิดเดียวกัน

คะอีกนานไหม แหม ว่า แล้วมา แหวง
มะแว้งเนี่ยมะแว้งรีบย้อนกลับมาเลยนะ

อะไรกันทำไมทุกคนแบบต้องมาถามเรื่องแต่งงานเนอะไม่รู้
ก็พอโสดจะถามอันนี้พอแต่งแล้วจะถามว่าเมื่อไหร่มีลูก

ว่าถ้าเกิดมีคนถามว่าเราจะแต่งงานหรือยัง

นี่เห็นไหมหลอกล่อ ถาม แห มซื้อ

ชอบความซื่อของแองจี้
เรากลับมาดูน่ารักของเด็กแฝดไหมอารินอารัน

แล้วล่าสุดลงโวกนะสวยจัง

ค่ะ กลับมาฮะ
มาข่าวของคุณโย่งอาร์มแชร์บ้าง
เขาก็โต้ว่าวงแตกรับมีท้อเรื่องลูก

มีข่าวเมาส์ออกมาว่านักร้องหนุ่มคุณโย่งอาร์มแชร์

มีปัญหากับวงอาร์มแชร์ถึงขั้นวงแตกเลย
ส่วนเรื่องลูกกับภรรยาคนสวยสาวก้อย
ตอนนี้ฉีดฮอร์โมนรอลุ้นอยู่นะคะ

คุณโย่งบอกว่าเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมาก
เรียกว่าเป็นศิลปินหน้าใหม่อีกครั้งหนึ่ง
เรียกว่าเป็นซิงเกิ้ลเดี่ยวครั้งแรกในฐานะศิลปินเดี่ยวเลย

วงอาร์มแชร์เนี่ยมันเป็นเหมือนครอบครัวไม่ใช่แค่เพื่อน
มันเป็นพี่น้องเราโตมาด้วยกัน

จริงแล้วเรามีโปรเจกต์ยังมีคอนเสิร์ตที่จะทำร่วมกันอยู่
แล้วก็ยังมีอัลบั้มอยู่ไม่ได้ห่างหายไปไหน
ทุกคนมีโปรเจกต์เดี่ยวทั้งหมด

แต่ละความชอบแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะมีมุมมองแบบไหนที่แตกต่างกันไปนะคะ

แฟนเพลงผมค่อนข้างเข้าใจ
เราโตมาด้วยกันไม่มีปัญหา
อาร์มแชร์แต่ละคนก็ได้พักหน้าที่ของตัวเองไปนานแล้ว

งานเดี่ยวมากขึ้นนานพอสมควร
พี่บางคนจะอิ่มตัวในการเป็นศิลปิน
แต่ว่าเรายังมีคอนเสิร์ตกันอยู่เรื่อย

แต่ว่ารอแค่ช่วงจังหวะเพราะว่าแต่ละคนก็ยุ่ง
การที่จะมารวมตัวกันมันก็ค่อนข้างยาก
เห็นตอนนี้เราเริ่มฉีดยาให้ภรรยาเองแล้ว

ริงแล้วเราต้องกระตุ้นฮอร์โมนกระตุ้นไข่
ผมก็เหมือนเป็นบุรุษพยาบาลเขาบอก
เวลาเราไปหาคุณหมอเนี่ยเขาก็มีสอนฉีดกระตุ้นไข่

กี่เข็มแล้วคุณโย่งบอกว่าเยอะมากเลย
เริ่มทำมาประมาณปีกว่าแล้วกระตุ้นไข่มาหลายครั้ง
การทำเป้าหมายคือได้ตัวอ่อนที่โอเค
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่โอเคเลยต้องทำไปเรื่อย
มันค่อนข้างเจ็บแล้วก็สงสารเขามาก
แต่นับถือที่ใจเขาสู้มาก
มีท้อไหมเขาบอกก็มีท้อบ้าง
แต่คิดว่ามันเป็นเรื่องของอะไรที่ควบคุมไม่ได้
มันก็จะเป็นของเราเลยไม่ค่อยซีเรียส
เห็นว่าจะได้ภายในปีนี้ก็ยังไม่ถอดใจนะ
ภายในปีนี้น่าจะไม่ทันคุณโย่งบอก
ปรึกษาคุณหมอตลอดไหมคุณยังบอกว่าครับ
คุณหมอบอกว่าใจเย็นไม่ต้องซีเรียส
ไม่ว่าจะเป็นวิธีทางวิทยาศาสตร์แต่ต้องไม่เครียด

ทางวิทยาศาสตร์ศัยศาสตร์ก็ต้องลองทำ

พี่โย่งกินยาจีนนะกินยาจีน
ยาต้มอะพี่สาวหนูนะ ได้ยาจีนยาต้มจบหนึ่งชุด ได้มาตอนนั้นตอนนั้นสามสิบกว่าเกือบสี่สิบแล้ว ได้ไหม

ยาต้มไหมคะยาจีน ยากเนอะคนอยากมีนะแต่คนต่างจังหวัดเขามีง่าย

เขาไม่ เครียดไหมหรือ ว่าคนกรุงเทพอาจจะมีความภาวะความเครียดอยู่ ด้วย เป็นได้นะเออ
ยิ่งอยากมีแล้วไม่มียิ่งเครียดบวกกันเข้าไป อีก มั้งนั่นน่ะสิ
หรือมีตอนอายุเยอะแล้ววะ

อายุเท่าไหร่กันไปแล้วใช่ไหม

อลินอลันเนี่ยก็เป็นฝาแฝดที่คนคนติดตามเยอะมาก
การถามตอบเนี่ยโดยเฉพาะอลันเนี่ยเขาจะตอบได้ทุกคำถาม
แต่มีคำถามเดียวที่อลันไม่ตอบไปดูกันค่ะ

อลันหันไปทักทายสิ

สนุกไหมครับ แม่สวยไหม สนุก แม่สวยไหม อลันนะอลันตอบทุกคำถามแล้วทุกครั้งเลยอะ ถามทุกครั้งเขา
นิ่ง ตั้งแต่เล็กๆนะตั้งแต่ ยังพูดไม่ ชัดอะ เงียบทุกครั้ง นั่นน่ะดิ
เพราะพี่ตามอลันตลอด แต่กลายเป็นผู้หญิงนี่แก่นแก้วมากเลยเนาะ
น้องผู้ หญิงก็ ตลก มาก ผู้หญิงเหมือนเหมือนเหมือน โอปอ ตั้งแต่เล็กๆเธอตั้งแต่เล็ก แม่โอปอหรือเปล่า
แต่เวลาเขาอยู่กับเบลลงเบลล่าหรือสาวๆเขาเขินนะ
เขาจะบอกพี่ เบลล่าสวยเขาจะบอกสวยแต่เวลาพี่โอปอถามว่าแม่สวยไหมครับ มาก

เงียบ ฉันจำได้แบบว่าวันแรกอะไอโอปอลหยุดงานแบบว่าไปอาทิตย์นึงอะ
ถามว่าแกหยุดไปทำอะไรอ๋อฉันซ้อมฉันตื่นเช้าซ้อมไปส่งลูก
มันซ้อมขับรถดูระยะทางกี่นาทีอะไรเงี้ยไปส่งลูกตอนเช้าอะไรเงี้ย

ไม่เจอใครออกจากกรุ๊ปไลน์ทุกกรุ๊ป ไม่รู้พี่ คือเขาเมื่อก่อนเขาอยู่ในกรุ๊ปไลน์ทุกคนหมดเธอ เธอรู้ใช่ไหม
บอกตอนที่หายไป คือขยับไม่ได้มีโอกาสที่จะ

คือห้ามอาบน้ำก็อยู่บนเตียง
เช็ดตัวเช็ดตัว ขับถ่ายอะไรก็ อยู่บนเตียง บนเตียง

ออกมาเรียกเสียงฮาให้กับแฟนคลับอีกแล้วนะฮะ
สำหรับสองหนุ่มอารมณ์ดีสิงโตนำโชค

หลังจากทั้งคู่พร้อมใจลงภาพในอดีตสมัยยังละอ่อน
เมื่อครั้งเข้าวงการใหม่เนี่ย ดูแซะ

โดยหนุ่มโจ๊กนั้นถามแฟนด้วยแคปชั่นว่า
คุณคิดว่าเด็กสองคนในภาพคือใคร
ห้ามตอบว่าเด็กที่หลงกับแม่ในงานวัดนะฮะ
คนไหนเป็น อันนี้พี่โจ๊กอันนี้พี่สิงโตโอ้ยสิงโต คนไหน

เขาบอกว่าฝ่ายสิงโตก็ถามอีกเช่นกัน

นี้ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยฮาหนักเลยนะถึงขั้นบอกว่าดีแล้วที่โตเมาคลีลูกหมาป่า
สิงโตน่ารัก มีอีกไหมมีอีกไหม

ภาพหนึ่งที่เขาพอแบบวิวัฒนาการมาอีกภาพ
โตขึ้นมาอีกหน่อยเหรอ มีไหม

เดี๋ยว สิงโตดูไม่ออก

ช่วงงานเริ่มฤดูหนาวงานกาชาติแต่ละจังหวัดก็จะมีเขาได้ถูกเชิญไปคุณแม่เขาดังมากนะเขามี
ที่ของตัวเองนะ พระเจ้าโจ๊ก พี่โจ๊กโซคูทำอะไรคือมีคนทำตามคือทำอะไรไม่ผิด พระเจ้าโจ๊ก
เป็นพระเจ้าของของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่ม
พระเจ้า พระเจ้าโจ๊กพระเจ้า
คนก็จะตัดผมทรงนี้เยอะนะช่วงพี่โจ๊กทำผมทรงนี้
มีครั้งหนึ่งหนูเผลอไปแบบไปแซวพี่โจ๊กแหละ
ให้เพื่อนฟังเพื่อนโกรธเป็นหลายวันเลยอะ
อย่ามาดูถูกพระเจ้าโจ๊กของฉัน
นั่นคือโอตะรุนแรง
นี่ดูเขาสิสมัยนั้นผู้ปกครองเตือนคุณว่าอย่างไรบ้างครับ
ของพระเจ้าโจ๊กคือเด็กวัยรุ่นไม่มีความมั่นใจในตัวเองสูง
ชอบ ไปข่าวสุดท้ายไหมฮะ
คุณนุ่นระมิดา
ก็เรียกว่าอวดโมเมนต์หวานกับคุณหลุยสก๊อตนะ
เขาบอกว่าคุณหลุยดูแลดีมากจริง
เป็นคู่รักที่แฟนเชียร์มากแล้วก็อิจฉามากทีเดียวนะคะ
เป็นภาพขณะที่ฝ่ายชายนั้นก้มผูกเชือกรองเท้าให้
เผยให้เห็นมุมอบอุ่นของหนุ่มหลุย
ที่ไม่ค่อยได้เห็นเพราะปกติทั้งคู่ก็จะมาทางสายฮามากกว่านะคะ
งานนี้ ยาย่าผูกให้ณเดชน์ อันนี้เป็นคุณหลุยผูกให้คุณนุ่นเห็นไหม
นี้เพื่อนในวงการก็ไปช่วยไปเชียร์แบบแซวกันใหญ่เยอะแยะเลย
คนรักแฟนมาก สองพันสิบเก้า เขาแซวกัน นะ
เอาละเดี๋ยวจบจากนี้ปุ๊บแองจี้จ๋า
เราจะไปร่วมส่งกำลังใจเชียร์ช้างศึกนะ
นะฮะณมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตทางไทยรัฐทีวีช่องสาม
เดี๋ยวเราเข้ากันหกโมงครึ่งอะ ใช่ค่ะ แอนจี้ถ้าพรุ่งนี้ถ้าหากว่าไทยชนะวันนี้พรุ่งนี้แจก พรุ่งนี้นะคะแจกสิบใบนะคะพรุ่งนี้ใครเสียใจจากสลากกินแบ่งไม่ต้องกังวลนะคะเรามีกระเป๋าแจกค่ะแต่ต้องรอพรุ่งนี้เราแจกทองกันก่อนก่อน
แจกทองเสร็จแล้ว โอ้ทองแจกแล้วไงแม่เมื่อตอนครบรอบไงแต่ต้องรีบไปดูฟุตบอลก่อนนะคะ ของทางไทยทางไทยแจกอยู่แล้ว เอาละพรุ่งนี้นะฮะเรากลับมาเจอกันใหม่เวลาปกติวันนี้ไปร่วมเชียร์ทีมไทย ไทยรัฐก็แจก แต่ละก็แจกค่ะแม่
พร้อมกันครับสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ สู้ๆ ช้างศึก